เขายิ่งบอกว่าอย่าร้องเพลงเยอะอยู่เออ

พี่เอสุภาชัยเนี่ยที่ผ่านมาคุณผู้ชมเนี่ย

กว่าจะได้แต่ละเซตแต่ละแฟชั่นนั้น
มันยากเย็นแสนเข็นซะละเกิน
ก็ดูสิคะคุณผู้ชมแต่ละภาพแต่ละคอนเทนต์ที่พี่เอเขาขยันโพสต์

เราก็อยากทำตามอยู่หรอกแต่มันยากจริงนะคะทั้งวิกผมเอ่ยทั้งจริตก่อน

อย่างที่บอกไปนะคะแต่ละคอนเทนต์มันปังปังไม่ไหวนะคะ
อย่างล่าสุดที่เห็นเนี่ยภาพหน้าจอคุณผู้ชม
จัดทีมช่างไฟนะคะโอ้โหช่างภาพมืออาชีพมากันครบเลย
แล้วพี่เอนั้น รับบทนี่ ยังไง

มันจะขนาดไหนคุณผู้ชมกว่าจะได้ภาพปัง

อะ ไหนเบื้องหลัง ไม่โป๊อะ
แคบเลยอะแคบเลยมั้ง ไม่โกงแต่

ขยับรถไหมครับ ยังเป็นเพลงนางแมวยั่วสุวาส กางเกงสีดำ อ่า

เป็นนางแมวยั่วสวาดที่แน่นะคะ
ฉันโทรหาเลยนะพอฉันดูคลิปนี้ปรากฏพี่เอไม่รับ ค่ะ
สืบทราบสืบทราบว่ากำลังถ่ายเซตต่อไปอยู่

ใช่คือก็เป็นห่วงนี่แหละนะคะ
แต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะก็เพื่อแฟนค่ะ
หลังจากแม่เบี้ยไม่มีอะไรดูก็จะได้ดูพี่เอต่อไปค่ะ
เขาก็เต็มที่ลงทุนกันดีอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ